คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งนักร้องนักแสดงที่ก็ได้ใช้วิชาชีพของตัวเอง
ในการที่จะแสดงความอาลัยและก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
คุณเจมส์เรืองศักดิ์ค่ะพร้อมกับนักร้องสาวอีกท่านหนึ่งคุณเจี๊ยบนนทิยาก็ได้
ร่วมกันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในงานทะสถิตในใจรามค่ะ
มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้จัดงานทัศถิตในใจราม
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น
โดยได้ศิลปินนักร้องอย่างเจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์และเจี๊ยบนนทิยาจิวบางป่ามาร่วมขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์
พร้อมนำบุคลากร นักศึกษา ศิษย์เก่า นักเรียนจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง และประชาชน
ร่วมจุดเทียนแสดงความอาลัยและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี พร้อมมีการแปลอักษรเป็นเลขเก้าไทยและคำว่ารามคำแหง ทั้งนี้คุณเจมส์เรืองศักดิ์ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงบอกว่า แม้จะเป็นเวลาที่โศกเศร้า แต่ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาขับร้องในครั้งนี้
โดยพร้อมที่จะน้อมนำคำสอนของพระองค์มาใช้ และอยากให้คนไทยทุกคนรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสมอค่ะ
ษัตริย์นะครับที่ท่านสบายแล้วล่ะท่านยังทำเพื่อเราขนาดนั้นแล้วเราเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ย
เพราะฉะนั้นเราจะสามารถใช้หลักการที่จะก้าวข้ามทุกอย่างในชีวิตได้ครับ
ผมเชื่อว่าพระองค์ท่านเนี่ยอยากเห็นคนไทยรักกัน
อยากเห็นคนไทยเจริญก้าวหน้าอยากเห็นคนไทยมีความสุข
ผมจะบอกลูกหลานหมดแล้วว่าผมเนี่ยเกิดในราชการที่
แล้วก็เราภาคภูมิใจ